คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็น่าสงสาร
สงสารคุณตาคุณยายลูกคนเล็กของคุณตาคุณยายเนี่ยนะคะ
เคยไปกู้กยศมาแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เอาบ้าน
เอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปไปยื่นไปใช้ในการเก็บไปการค้ำประกัน
ทีนี้พอจบมาแล้วไม่ได้จ่ายเงินคืนกรยศ.
คุณผู้ชมบ้านตรงนี้ก็เลยถูกประกาศ
ขายยึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาด
ทีนี้ค่ะลูกชายคนเล็กของคุณตาคุณยายเนี่ยนะ
ตอนแรกมัดจำไว้แล้วรับปากไว้แล้ว
ว่าเดี๋ยวจะมาจัดการแต่ตอนนี้หายไปติดต่อไม่ได้อะ
เดือนกว่าแล้วทีนี้ทำยังไงอะคะ
บ้านนี้ที่ถูกขายทอดตลาดไปทางเจ้าของที่เขาซื้อต่อไปเนี่ย
เขาก็บอกว่าสรุปแล้วจะยังไงคุณตาคุณยายจะเอาไหม
คุณตาคุณยายก็บอกว่าไม่รู้จะหาตังค์มาจากที่ไหน
เล่าให้ฟังก่อนนะคะเรื่องนี้เนี่ยลูกชายคนเล็กของคุณตาคุณยาย
ก็คือนายธนานุ่มวงซึ่งเป็นลูกของคุณตาเชิด
อายุ แปดสิบแปด ปี แล้วก็คุณยายทองคำนุ่มวงอายุ แปดสิบสี่ ปี
บ้านอยู่ที่อำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร
ทีนี้ลูกคนเล็กของคุณตาคุณยายเนี่ย
ตอนเป็นนักศึกษาก็กู้กรยศมาแสนสามหมื่น
ก็เอาโฉนดบ้านโฉนดที่ดินไปค้ำ
พอปีสี่สามคุณผู้ชมเรียนจบมามีการมีงานทำ

ซึ่งรายงานเขาก็บอกด้วยนะคะ
ว่านายธนาลูกของคุณตาคุณยายเนี่ยนะ
กับภรรยามีเงินเดือนรวมกัน
แต่ละเดือนประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท
แล้วพอเรื่องมันมาแดงขึ้นเพราะอะไร
มีหนังสือประกาศยึดทรัพย์ขายทอดตลาด

พอได้รับหนังสือฉบับนี้แล้วอ้าวยังไงอะ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนซื้อเขาก็บอกว่าตายายจะเอาไหม
จะขายคืนให้แต่ไม่ได้ขายสี่แสนนะ
ขายแปดแสนมาอีกเป็นเท่าตัวเลยอะ
คราวนี้ลูกของคุณตาคุณยายเนี่ยนายธนาเนี่ยนะคะ
ก็ติดต่อกับคนที่เขาซื้อไปบอกว่าเดี๋ยวจะขอซื้อบ้านคืนพร้อมกับที่ดิน
จำเอาไว้ก่อนนะจ่ายไปสองหมื่น
หลังจากนั้น ตัวลูกชายคุณตาคุณยายหายออกจากบ้านไปเลยค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยแล้วเวลามันก็ล่วงเลยมานี่ห้าเดือนกว่าแล้วนะ
คนที่เขาซื้อบ้านที่ขายท่อตลาดไปเนี่ย
เขาก็เลยมาถามถามหลายต่อหลายรอบแล้วว่า
ไอ้ตังค์ส่วนที่เหลือจะชำระเมื่อไหร่จะจ่ายเมื่อไหร่
ส่วนที่เหลือจะได้เมื่อไหร่ทีนี้ทำยังไงอะมาถามคุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยายก็ให้คำตอบไม่ได้สิคะตังค์ก็ไม่มี
ไม่ใช่แค่ไม่มีเงินอย่างเดียวนะลูกชายเนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลย
ก็เลยมาออกสื่อแล้วก็เอารูปลูกชายให้กับนักข่าวดู
แล้วบอกว่าเนี่ยอยากให้ลูกกลับบ้าน
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกลับมามาช่วยกันว่าจะแก้ไขยังไง
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปตรวจสอบแล้วก็ไปพูดคุยกับคุณตาคุณยาย
ปรากฏว่าคดีมันสิ้นสุดไปตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วคุณผู้ชม
ดังนั้นสิ่งที่มันทำได้คือจะต้องเอาตังค์ไปจ่ายให้ครบ
ตามจำนวนที่ตกลงซื้อขายกันไว้ก็คือแปดแสนบาท
ถึงจะได้บ้านถึงจะได้ที่ดินอะโอ้โหคุณตาคุณยายบอกว่า
ไม่รู้เลยนะเรื่องนี้เรื่องมันเพิ่งมาแดงตอนนี้เอง
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกไม่จ่ายหนี้กรยาศร.
แล้วไม่รู้ด้วยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือตอนนั้นลูกเอาโฉนดที่ดินกับบ้านไปค้ำประกัน

แต่ไม่รู้ว่าลูกไม่เคยใช้เงินคืนกรยศเลย

สงสารคุณยายนะเล่าให้เราฟังไปก็ร้องไห้ไปนะฮะ

ยายแก่แล้วลูกเอ้ยยายขอตายบนที่ดินผืนนี้ได้ไหม

ถึงเจ้าของใหม่เขาจะไล่ยายเนี่ยนะ
แล้วที่ดินผืนนี้อยู่กันห้าครอบครัวลูกเอ้ย

เพราะว่าปัญหาของลูกคนเล็กยายนี่แหละ
ธนานี่แหละธนาอยู่ไหน
ดูข่าวอยู่อยากให้กลับมาหาแม่กับพ่อ

แล้วก็อยากช่วยเหลือคุณตาคุณยายเนี่ยนะคะ
เขามีบัญชีที่เปิดรับบริจาคนะคะ

เป็นบัญชีทกศสาขาคลองขลุงนะคะ
เลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้ว

เผื่อใครที่มีกำลังอยากจะช่วยคุณตาคุณยาย